ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
ช่วงแรกนี้พาคุณผู้ชมไปดูงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ
จัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยกระทรวงเทคโนโลยีและ
งานนี้รวบรวมเอาทั้งนวัตกรรม
เทคโนโลยีที่ทันสมัยสุดมาให้ประชาชนได้เรียนรู้กันนะครับ
และวันนี้นะครับคุณจิรภาสุริสุข
นั้นจะพาคุณผู้ชมไปดูเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมาก
เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับ

สวมเครื่องที่มีลักษณะเหมือนหมวกที่ครอบไว้บนศีรษะ
ที่ติดตั้งระบบฟื้นฟูระดับความรู้คิด

ที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุ
ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์
ก็สามารถช่วยรักษาอาการป่วยของโรคนี้ได้ค่ะ

เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ
งานแสดงนวัตกรรมและดิจิตอลของไทย
ซึ่งจัดโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
โดยหลักการทำงานของเครื่องนี้จะวัดความสามารถสมาธิ
ผ่านการจดจ่อต่อเกมที่เล่น
โดยใช้สัญญาณจากคลื่นสมองเบต้าและอัลฟ่า
รับจากอุปกรณ์และขยายสัญญาณคลื่นสมองที่สวมบนศีรษะ
คำนวณระดับความจดจ่อออกมา
เพื่อให้ทราบถึงระดับสมาธิในการจดจ่อ
หากตัวละครในเกมเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว
แสดงว่าผู้เล่นควบคุมสมาธิจดจ่อได้อย่างดีค่ะ
การที่เราเอาเกมรูปแบบเนี้ย
ไปนะทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบของคลื่นสมองเนี่ย

ถ้าสมมติว่า pattern ของรูปแบบสมอง
จะทำให้ สภา
เราก็พยายามมาปรับพัฒนาระบบของเราเนี่ย
เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยพยายามเรียนรู้
ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบคลื่นสมองของตัวเอง
ให้สอดคล้องกับสภาวะที่คุณหมอต้องการ
โดยเครื่องดังกล่าวจะต่อยอดไปใช้
เพื่อรักษาอาการป่วยของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ตามโรงพยาบาลค่ะ
ตามด้วยเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย
อย่างการติดกล้องนับจำนวนคนเข้าออกตามสถานที่ต่างๆ

เพื่อค้นหาความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการตรวจจับคน สิ่งของวัตถุ
ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะใช้มากกันในหน่วยงานความมั่นคงค่ะ
ทันทีที่เดินผ่านเข้ามาที่กล้องตรวจจับใบหน้าค่ะ
ถ้าหากพบว่าเป็นบุคคลที่ถูกห้ามเข้ามาในบริเวณนี้ค่ะ
กล้องค่ะก็จะตรวจจับใบหน้าพร้อมแจ้งเตือนไปยังระบบนั้นทันทีค่ะ
ซึ่งสามารถตรวจจับใบหน้าทั้งหน้าตรงแล้วก็ด้านข้างได้ค่ะ
เพื่อเสริมความปลอดภัยให้กับพื้นที่เหล่านั้นค่ะ
กล้องตรวจจับใบหน้าก็จะแสดงผลความแม่นยำออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์
เพื่อเปรียบเทียบกับภาพบุคคลที่ผู้ใช้ระบุไว้
ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะเตรียมนำร่องไว้ใช้ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ซึ่งในการนำกล้องนี้ไปใช้แล้วหรือยัง
ยังแต่อยู่ในโครงการที่ทางภูเก็ตตั้งใจไว้ว่า
ก่อนปีสองอ่าอีกก่อนก่อนปีสอง สองศูนย์สองศูนย์เนี่ยอีกประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย
จะต้องมีการนำมาใช้เพื่อในการเรื่องความปลอดภัย

ส่วนภาคการเกษตรนั้นรัฐบาลก็ได้เปิดเว็บไซต์
เพื่อทำเกษตรผ่านวีดีโอที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้ด้วยตัวเอง

สามารถแจ้งเตือนภัยพิบัติให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อส่งต่อไปยังประชาชนได้อย่างทันท่วงที
โดยประชาชนยังสามารถติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ อี
นอกจากนี้แล้วยังมีนวัตกรรมสำหรับการขับเคลื่อนประเทศ
เชื่อมโยงระบบด้วยดิจิตอลอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ
โดยงานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน